ที่ติดตามเรื่องของลุงพลป้าแตนและคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
อย่าพลาดชมข่าวนี้เป็นอันขาด ค่ะ
นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของคดีนี้ก็ได้
เพราะว่าทนายตั้มกับทีมทนายทั้งหมดถอนตัวแล้ว
จากที่เคยแบ่งกันทำคดีนะฮะคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย
ทนายตั้มทำนะฮะคดีอื่นคุณรัชพลทำ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้แยกกันแล้วแล้วเราจะไปทางไหนล่ะลุงพลกับป้าแตน
ทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับโพสต์ข้อความ
เรื่องการถอนตัวจากคดีลุงพลลงในเฟซบุ๊กบอกว่า
วันนี้ผมและทีมทนายตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นทนายคดีลุงพลแล้ว
เนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกัน ค่ะ
แต่ไม่ได้มีปัญหาหรือผิดใจอะไรกันและโต้แย้งประเด็นที่เป็นข่าวลือ
เกี่ยวกับเงินทำคดีโดยทนายตั้มระบุว่าในการทำคดีนี้ไม่ได้เงินสักบาท
ทำด้วยใจล้วนแต่มาถึงวันนี้ขอใช้เวลาของตัวเอง
ไปทำคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่า และขอให้ลุงพลป้าแตน อืม
โชคดีครับ ขณะเดียวกันในตั้มนะฮะทนายตั้มเนี่ยยังโพสต์คลิป ค่ะ
โชว์บัญชีเงินฝากของมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อ เยาวชนและสังคม นี่
โดยเปิดให้ดูทุกหน้าบัญชีโชว์ยอดกันชัด

คือจะยืนยันว่าไม่มียอดเงินสิบล้านบาทโอนเข้ามาในบัญชีของมูลนิธินะ
ย้ำว่าเขารับทำคดีลุงพลไม่ได้คาดหวังเงินทองใดอยากทำด้วยใจ
แต่ก็มีคนปล่อยข่าวดิสเครดิตว่ารับเงินจากลุงพล
ซึ่งเรื่องนี้ทนายตั้มบอกว่าเงียบมานานแล้ว
วันนี้ต้องออกมาปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเอง
ขอให้แฟนคลับลุงพลเข้าใจใหม่ว่าตัวเองแค่เลิกทำคดี
ไม่ได้เป็นศัตรูกับลุงพล

ซึ่งหลังจากทนายตั้มตัดสินใจยุติการทำคดีให้กับลุงพล
ก็มีแฟนคลับจำนวนมากของทนายตั้มเข้าไปให้กำลังใจเขา
หนึ่งในนั้นคือไม่รู้เป็นเป็นแฟนคลับทนายตั้มนานยัง ยังไง
อุ๊บวิริยะ โอ้ย น่าจะเพิ่งเป็นอะนะ
ก็เข้าไปให้กำลังใจทนายตั้มอีกคน
โดยทนายตั้มครับเข้าไปตอบคอมเมนต์แฟนคลับชี้แจงโดยระบุว่า
ตลอดปีที่ผ่านมาที่ถูกสังคมประนามในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ
ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกรู้สาแต่เมื่อเลือกเดินไปกับลูกความแล้ว
ผมจะไม่สนใจกระแสอะไรทั้งสิ้นแต่สุดท้ายมันก็ฝืนต่อไปไม่ไหว
จึงต้องจบแบบนี้ขออภัยใครหลายคนที่ทำให้ผิดหวัง
รวมถึงขอโทษที่ไม่เชื่อเพื่อนที่เตือนตั้งแต่แรก
แล้วก็ตอบอย่างนี้ในเฟซบุ๊คจริงเลยเหรอ
นี่แสดงว่าแกก็ยอมรับสิว่าไอ้ที่เตือนมาก่อนหน้านี้แกไม่ฟัง
ตัดสินใจพลาดไปนะฮะแต่ขณะนี้ได้ตัดสินใจถอยออกมาแล้ว
โดยคดีนี้นะครับย้อนกลับไปที่ผมสรุปให้แล้วตอนต้น
คือลุงพลป้าแตนให้ทนายตั้มเป็นคนดูแล
คดีนี้ทั้งทั้งหมดแล้วเนี่ยลุงพลป้าแตนต้องหาทีมทน
นายใหม่ในการต่อสู้คดีสำคัญสำคัญที่คนให้ความสนใจ
ทนายเดชาผู้ที่ ไม่ค่อยจะลงลอยกับทนายตั้มสักเท่าไหร่
ทนายเดชาออกมาวิเคราะห์ว่าการที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยแตกกัน
หนึ่งคือเรื่องเงินเรื่องเงินคือไม่ใช่รับเงินแล้วไม่ทำงาน
เรื่องเงินคือยังไม่ได้รับเงินแต่ถูกบอกว่ารับเงิน
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความเห็นไม่ตรงกันฮะ
ทนายเดชาออกมาพูดแล้วเมื่อวานนี้ไลฟ์ด้วย
ทนายเดชากิติวิทยานันต์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
ท่านบอกว่าสองเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องความเห็นไม่ตรงกัน
ความเห็นไม่ตรงกันคือเรื่องของประจักษ์พยาน
เรื่องของพยานในการสู้คดีลุงพลอาจจะเห็นอย่างหนึ่ง
แต่ทนายบอกเห็นอย่างหนึ่งอันนี้เมื่อไม่ตรงกัน
แล้วพอเวลาคุยกันเนี่ยทนายบอกมันต้องลุยหรือมันต้องถอย
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือลูกความอาจจะมองไม่ตรงกัน
กับตัวทนายความอันนี้เมื่อความเห็นไม่ตรงกัน
ต้องแยกทางฮะแต่อีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็น
เรื่องของค่าจ้างทนายเรื่องของค่าจ้างทนายที่ฝั่งนึงเนี่ย
ฝั่งทนายรูปหล่ออันนี้ชอบใช้คำนี้ทนายรูปหล่อเนี่ย
มักจะบอกว่ายังไม่ได้เงินแต่บรรดา เอฟ ซี ของลุงพลบอกเนี่ย
จ้างไปแล้วสู้กันให้เต็มที่ทนายตั้มเขาก็เลยต้องออกตัว
ว่าเขายังไม่ได้รับตังค์สักบาทเลยแต่ฝั่งเอฟตีเนี่ย
กลับมาบอกว่ารับเงินรับทองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และจริงมีอีกเรื่องหนึ่งคือคุณอัดอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
คุณอาจบอกว่าทนายดังเนี่ยเขาไม่ค่อยมั่นใจกับเรื่องของคดีแล้ว
ไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าเวลาถามถ่ายอะไรเนี่ย
ลุงพลให้คำตอบไม่ค่อยชัดเจนดังนั้นเวลาจะสู้คดีเนี่ย
มันเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่คลายแม็กซ์อยู่ตรงนี้ฮะ
ทนายเดชาบอกว่าเรื่องลุงพลบุคลิกพิเศษ
ใช้คำนี้เหรอ บุคลิก พิเศษแบบนี้คือยังไงคะ
คนอื่นเขาก็รู้หมดแล้วและทนายรูปหล่อทนายคนดังจะยังไม่รู้เลยเหรอ
เขาก็รู้แหละแต่ที่เขายอมเปลืองตัวเข้าไปเพราะเขาหิวแสง
ว่าเขาหิวแสงและที่ถอนตัวออกจากการเป็นทนายเนี่ย
ไม่ใช่คือควรจะถอนตัวออกมาเงียบอันนี้เหมือนกับเป็นการสอนเลยนะ
สอนทนายรูปหล่อเลยการถอนตัวคุณไม่ใช่ดารา
คุณควรจะถอนตัวออกเงียบและควรจะถอนตัวก็ต่อเมื่อ
อีกฝั่งหนึ่งลูกความเขามีทนายความคนใหม่แล้ว
ถ้าทำแบบนี้ระวังตัวเดี๋ยวจะโดนสอบในเรื่องของมารยาททนายความด้วย
อันนี้จริง นะฮะเดี๋ยวฟังจากทนายเดชา
เป็นจำเลยคดีฆ่าเด็กตายนะควรจะโดนอ่าถ้าเป็นรายอื่นอาจจะโดนลุมประชาทัณฑ์
โดนกระทืบโดนส้นตีนโดนอะไรต่างแต่แกเป็นคนที่มีโอ้โห
คนเอาดอกไม้ไปให้ ทนายดังๆนะครับ นะ
ยอมเปลืองตัวเข้าไปเกี่ยวข้องอาสาประกาศ
ต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนผมพร้อมยืนเคียงข้างกับลุงพลจุก
ถ้าเราจะถอนทนายต้องไปแจ้งลูกความ ต้องไปที่ศาล
และต้องรอจนกว่าลุงพลเนี่ยมีทนายความคนใหม่
ไม่ใช่มาประกาศ ต่อพี่น้องสื่อมวลชนโพสต์เฟซบุ๊กว่า
โอ้ยสอนทนายไม่ใช่การ อย่าลืมนะครับ
เราเป็นทนายไม่ใช่เป็นดาราต้องไปดูลุงพลมีทนายความหรือยัง
มีหรือยังครับลุงพลน่ะ นะมีไหมครับจุกรู จุกรู
มีหรือยังครับ จุกรูหยิวนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะ
ฝากชัยพลให้นึกถึงคำพูดของ ครูปรีชาวันนี้ผมก็คุยกับครูปรีชา
ผมกับครูปรีชาสนิทกันดีครูปรีชาบอกอาจารย์เดชาครับ
ความจริงคือความจริง ความจริงคือความจริง
ความจริงมีสิ่งเดียวนอกนั้นมีแต่ความเท็จ
แต่ไอ้ประเด็นนี้ผมผมกลับมองว่า คือจริงทนายตั้ม
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นทนายดารานะ ดังอยู่แล้ว เขาดังอยู่แล้ว
คือถ้าจะออกมาเงียบเนี่ยมันก็เสียเหมือนกันแหละ

สนิทกับครูปีชาความจริงคือความจริง

ขยับต่อนะฮะทนายตั้มก็ไม่ใช่คนแรก

เรื่องราวต่างที่เกิดจากลุงพลได้ใครไล่ถอยกันบ้าง
ไล่ตั้งแต่คนแรกเลยหมอปลามือปราบสัมภเวสีปราบผีได้ทั่วประเทศ
เจอคนค่ะถอยเลยฮะสู้ไม่ได้จริงนะครับ
ก็เลยต้องถอยและตอนถอยเนี่ยไปพร้อมกับทนายโนบิตะด้วย
นั่นคือสองรายแรกที่เคยอยู่เคียงข้างกายลุงพล
จากนั้นมาพี่อุ๊บวิริยะพี่อุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง
พี่อุ๊บวิริยะก็ถอยจากลุงพลเหมือนกันทั้งที่ตอนแรกเนี่ย
แม่กำลังจะทำอะไรนะกกงกกอกโดยซีร่งซีรีส์
จองตรงจองตัวไว้เดินแบบเรียบร้อยแล้วแต่หลังจากที่ผลากันออกไป
เจอลุงพลเดินแบบล้อเลียนเดินแบบล้อเลียน
โอ้โหพี่อุ๊บฉุนเนี่ยประหลอดแทบแตกฮะและตอนนี้ก็มาเป็นคิว
ศนะเพิ่มเติมเรื่องของหมอปลาบอกว่า
การที่ทนายตั้มเดินถอยออกมาจากลุงพล
เพราะคนข้างกายลุงพลนั่นแหละ
คนข้างกายลุงพลเนี่ยมักจะเล่นงาน
คนที่เข้าไปให้การช่วยเหลือหมอปลาเจอมาก่อนรู้ดี
และรอบนี้เป็นคิวที่ทนายตั้มจะเจอกับตัวเองแล้ว

เป็นคนล่าสุดที่ถอยออกมาจากลุงพลครับ
แล้วถามว่าลุงพลรู้สึกยังไง
ลุงพลกับป้าแตนมีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วนะคะ

ลุงพลถามกลับไปที่คุณตั้มว่าไงรู้ไหม

วันก่อนยังเจอกันยังคุยกันดีอยู่เลย

ลุงพลบอกว่าไม่รู้จริงนะคะว่าทนายตั้มเป็นอะไร
แต่ถามว่ามีปัญหากันไหมไม่ได้มีปัญหา
ลุงพลตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือสงสัยจริงแล้ว
มันมีอะไรในกอไผ่มันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
นี่ค่ะนี่ค่ะภาพจากยูทูปช่องมนโอมนะคะ
ลุงพลต้องออกมาแบบนี้ออกมาพูดแบบนี้ค่ะ
ส่วนป้าแตนน่ะโอ้โหป้าแตนนี่หนักเลยนะคะป้าแตนบอกว่าคือ
ก่อนหน้านี้ที่เราไม่พูดเพราะว่าทนายตั้มบอกว่าให้เราเงียบที่สุด
ให้ทำมาหากินของตัวเองไปเรื่อยไม่ต้องสนใจใคร
เพื่อที่ทนายจะได้สะดวกในการทำงาน
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็พยายามนิ่งกระทั่งเรื่องเกิดขึ้น
หลายคนก็อยากให้ออกมาเคลียร์รวมถึงทีมทนาย
ซึ่งป้าจะพูดในสิ่งที่เรารู้เท่านั้นส่วนอื่นเนี่ยต้องไปหาคำตอบเอาเอง
ป้าบอกว่าขอปล่อยดีกว่า ขอปล่อยทุกอย่างดีกว่า
แตนสวยขึ้นนะแล้วสิ่งที่เป็นประโยคเด็ดไฮไลท์เลย
ป้าแตนบอกว่าสุดท้ายเราทั้งสองคนก็เป็นแค่ถังขยะ
ผมมีปัญหาอะไรกับทนายตั้มไม่ได้มีอะไรนะครับ
ทนายตั้มเพิ่งเดินทางมาที่บ้านกกอกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ
ก็เจอกับลุงกับป้าแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ
ผมถามหน่อยมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ผมรู้นะครับ แต่ผมไม่พูด ผมเลือกที่จะไม่พูด

ลุงป้าก็เป็นกล่องกล่องอะไรก็ไม่รู้
สุดท้ายก็เนี่ยถังขยะทิ้งลงตรงนี้แหละ

คนนี้ไม่ชอบกันคนนี้ไม่ชอบกันสุดท้ายเช็ดปั๊บแล้วมาทิ้งถังขยะ
โอ้โหนังสารนะ
ผมรู้นะว่าเรื่องอะไรแล้วเรื่องอะไรแต่ผมไม่พูด
ลุงพลพูดมาเลยสังคมจะได้รู้นะคะ
หรือแกไม่อยากพูดเรื่องของลุงพลละกัน
ทีนี้แม่ของน้องชมพู่คุณสาวิตรีวงศรีชานะคะ
นักข่าวของเราก็ไปถามเหมือนกันบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนมาก
จากกระแสโซเชียลที่กำลังพูดถึงกัน
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าทนายตั้มถอนตัวจริงหรือเปล่า
ตอนนี้ถอนตัวแล้วนะแม่นะ แต่คุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
จริงแล้วทนายตั้มเนี่ยเป็นคนฉลาดถ้าเกิดว่าถอนตัวเนี่ย

เพื่อเปิดทางให้คดีของน้องชมพู่ให้น้องได้รับความยุติธรรม
อันนี้ในส่วนของแม่น้องชมพู่นะคะไปดูอาจารย์ออสบ้าง
มาไงฮะ อาจารย์ออสไหนก่อนนี่ อาจารย์ ออส เฮ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวมันมีภาพถ่ายติดวิญญาณอะไรหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่เกี่ยวเลยนี่คดีน้องชมพู่อาจารย์ออส
ตอบรับเป็นพยานด้านวิทยาศาสตร์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งออสไหน
นิติวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะใช่ค่ะรองศาสตราจารย์
ดรวีรชัยพุทธวงศ์ชัดไหมคะว่าใคร ตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริงค่ะนี่โพสต์ออกมาแบบนี้นะคะ
คดีน้องชมพู่อาจารย์ออสตอบรับเป็นพยานด้านวิทยาศาสตร์
เป็นพยานให้ฝั่งไหนก่อน ต้องฝั่งเจ้าหน้าที่ไหม
เหรอคะแล้วก็มี ค่ะ เลือกฝั่งไม่ได้หรออาจารย์อะ
มีการตั้งข้อสังเกตอีกว่าอาจารย์ตั้งข้อสังเกตว่า
การถอนตัวจากทนายอาจจะเป็นเหตุในการเลื่อนคดี
ทำให้มีเวลาศึกษาข้อมูลเพื่อต่อสู้เป็นเทคติกในการต่อสู้คดีครับ